ทุกผู้ชมครับดูตรงนี้หน่อยกันแล้วกันมีเรื่องดีมาฝากกันอีกแล้วนะครับ
ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญนะครับกับการผนึกกำลังกันของสองยักษ์ใหญ่เครื่องดื่ม
คาราบาลแดงเครื่องดื่มที่ยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องชาวไทย
แล้วก็จับมือกับไทยรัฐกรุ๊ปด้วยนะครับในการจัดแคมเปญสุดยิ่งใหญ่
แจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ที่จะช่วยคนไทยไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพนะครับท่านสามารถร่วมรุ้นเป็นผู้โชคดีนะครับ
ซึ่งก็ตกแต่งสไตล์คาราบาลนะครับ หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะฮะ ค่ะ
จำนวนหนึ่งร้อยรางวัลนะครับพร้อมกับทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทอีกสามรางวัลทุกเดือนนะครับ
โอ้โหทีนี้มาดูกติกากันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะกติกาง่ายค่ะ
แค่เขียนบีบส่งร่วมรายการได้ทั้งสองฝานะคะ
หนึ่งก็คือฝาคาราบาลแดงค่ะให้เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษนะคะเขียนด้วยลายมือค่ะ
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงแล้วบีบให้แน่น
ค่ะฝาคันโซคูณสองอันนี้ให้เขียนคำว่าตับนะคะ
พร้อมกับชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์เขียนบนกระดาษด้วยลายมือเหมือนกัน
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองแล้วบีบให้แน่น
นำส่งกล่องชิงโชคค่ะที่ร้านซีเจมอร์นะคะ
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านที่ร่วมรายการ
หรือส่งไปที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทรา
ตั้งแต่หนึ่งมีนาคมไปจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ค่ะ
และสามารถติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันที่รายการตลอดข่าวนะคะ
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจะประกาศผู้โชคดีคนแรก
และก็ไม่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับยังมีข่าวดี
จากคาราบาลมาฝากด้วยนะครับล่าสุดนะฮะคาราบาลแดง
โดยคุณกมลดิตสมุทรโคจรรองกรรมการผู้จัดการบริษัทคาราบาลกรุ๊ปจำกัดมหาชน
ระบุว่าท่ามกลางสถานการณ์ค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น
จากสภาพเศรษฐกิจที่ยังย่ำแย่รวมไปถึงต้นทุนการผลิตสินค้าที่สูงขึ้น
จนทำให้หลายแบรนด์ต้องปรับราคาขายขึ้นไปแล้วนะครับ
แต่ในส่วนของคาราบาลนะครับซึ่งความจริงก็ประสบกับภาวะต้นทุนการผลิตสูงขึ้นเช่นเดียวกัน
ต้นทุนพลังงานต้นทุนวัตถุดิบอย่างเช่นน้ำตาล
ซึ่งก็ปรับราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แต่คาราบาลในฐานะแบรนด์เครื่องดื่มระดับโลกที่มีโรงงานผลิตของตัวเองอย่างครบวงจร มีหน่วยงานดูแลธุรกิจตั้งแต่ต้นน้ำจรดปลายน้ำ จึงทำให้สามารถ
ควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่ายและจะยืนราคาขายที่ขวดละสิบบาทเท่าเดิมต่อไปนะครับ เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับคนไทยนะครับ ค่ะ